กันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อหนุ่มคนนี้เป็นน้องรักของพี่มดดำคชาพาด้วย
กวนทะลึ่งทะเลนส์แบบนี้
เพราะล่าสุดพอยเขายอมเปิดปากยอมรับเลยนะ
ว่าทุกวันนี้เนี่ยนะที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานทั้งถ่ายละครตระเวกันออกกองกับพี่มดดำ
เพราะอะไรเพราะต้องการล้างหนี้ให้พ่อแม่เกือบสิบล้านนะคุณผู้ชม
แล้วคือพอยต์เนี่ยเพิ่งมารู้นะว่าที่บ้านมีหนี้สินก็เมื่อเร็วนี้เอง
เพราะที่ผ่านมาครอบครัวรวมไปถึงตัวเองเนี่ยไม่ได้วางแผนเรื่องของการใช้เงินให้รอบครอบนะคะ
ก็มีหยิบยืนคนอื่นสุดท้ายก็เลยกลายเป็นดินพอกหางหมู
ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมค่ะพ้อยเนี่ยตั้งใจเลยว่าจะหาเงินใช้หนี้สิบล้านให้ได้ภายในสองปี
พาพ่อแม่ทำบุญไหว้พระบ่อยจะได้ไม่เครียดพาท่านไปผ่อนคลายบ้าง
ล่าสุดหนุ่มพลอยก็เลยพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนรู้ไหมไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะแล้วถือว่าเป็นการไปเที่ยวครั้งแรกเลย
เรียกว่าเปย์หนักทุกอย่างเพื่อให้พ่อกับแม่เนี่ยกลับมามีความสุขอีกครั้ง
เราไปฟังเสียงลูกยอดกระตันยูคนนี้กันหน่อยค่ะ
ทางบ้านไม่ได้มีฐานะที่รวยอะคือพ่อแม่เลิกกันนะ ใช่แต่พาพ่อแม่ไปเที่ยวแล้วเหมือนภาพบรรยากาศ ตอนเด็กๆกลับมา

คิดไหมคะว่าความกระตันยูมันจะคุณธรรมเรื่องนี้มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
มันทำให้สุขภาพจิตเราดี การที่เรากตัญญูมันจะทำให้ ได้งานเยอะแต่สิ่งที่ผมได้รับเลยนะณวินาทีที่ทำเลยก็คือผมมีความสุขมาก
จริงตั้งเป้าไว้ของพ่อกับของแม่ก่อนว่าสองล้านเนี่ยจะให้หมดในสองปี
บอกแบบนี้ ถึงได้ว่าพี่มดดำเอ็นดูเนาะ
ถ้าเป็นแบบน้องรักพี่มดดำพี่มดดำน่าจะเชิญไปออกรายการบ่อย
เดี๋ยวก็สิบล้านแป๊บเดียวปลดได้